คุณผู้ชมฮะเรามาติดตามเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์กันนะครับ
ก็แน่นอนตั้งแต่ก่อนที่วัคซีนไฟเซอร์หนึ่งล้านห้าแสนกว่าโดส
จะได้รับบริจาคมาจากที่สหรัฐอเมริกานะ
คนเราก็ติดตามเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
บอกว่าต้องทวงเลยทวงไฟเซอร์ให้กับบุคลากร

เขามีการกระจายวัคซีนไฟเซอร์ไปยังโรงพยาบาลต่าง
แต่ทีนี้ครับมันเป็นประเด็นว่าการกระจายมา
มันได้มาไม่ครบตามที่โรงพยาบาลร้องขอ
มันมีหลายตัวอย่างหลายจังหวัดแล้วนะฮะ
ที่เริ่มมีการเรียกร้องก่อนหน้านั้นโคราชนะ
บอกว่าโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลนะขอไปเท่านี้
ขอไปพันโดสโอ้ได้มาแค่ห้าร้อยโดส

เขาบอกว่าแพทย์ด่านหน้าน้ำตาร่วงเลย
ต้องจับฉลากกันในการฉีดไฟเซอร์
นี่นะครับเป็นข้อความออกมาแบบนี้เลย
หมดกำลังใจในการทำงานน้ำตาแทบร่วง

และต้องมีแปดคนใน อี อาร์ ที่ไม่ได้ไฟเซอร์
แฮชแท็กทำไมทำกับเราแบบนี้

แล้วก็โพสต์ไว้อีกโพสต์หนึ่ง

ขอวัคซีนไฟเซอร์ไป สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส
อันนี้รวมโรงพยาบาลต่างในพื้นที่ปัตตานีนะ
ขอไป สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส

จังหวัดได้รับมาเพียง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดส
หรือคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดเก้า เท่านั้น

นี่ก่อนโพสต์จะปลิวไปแล้วนะครับ

แล้วก็เขียนเหมือนทวงถามไฟเซอร์
ไฟเซอร์มันอาจจะปลิวไปแล้วด้วยเหมือนกัน
มันไม่เข้ามาฉีดที่แขนของบุคลากรทางการแพทย์

ถึงขนาดที่ต้องจับฉลากกันในการฉีดเลยเหรอ
ไหนว่าจะพยายามจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ครบไง

เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบให้
โดยเราได้มีการสอบถาม
รองผู้มนวยการโรงพยาบาลปัตตานี

บุคลากรในจังหวัดได้เข้าใจด้วยนะครับ

บอกว่าจังหวัดปัตตานีได้ขอวัคซีนไฟเซอร์
จำนวน สามพันสามร้อยแปดสิบ โดส

ได้รับจริงมาในล็อตแรกเนี่ยนะฮะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ

ทีนี้พอได้รับมา สองพัน กว่าโดส
เฉลี่ยไปยังโรงพยาบาลต่าง
ตามจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ที่ขอมา
จึงอาจจะต้องมีการจัดสรรแบบที่ไม่ครบให้คุณ
โรงพยาบาลขอมาร้อยเราจัดสรรให้ครึ่งหนึ่ง

เพราะต้องมีการจัดสรรให้ครบทุกโรงพยาบาล

เพราะว่านั่นคือการจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์จากทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

มันจะมีล็อตใหม่มาอีก
ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์
และผู้ที่ทำงานด่านหน้าได้ครบทุกคนแน่นอน
ก็คาดว่าประมาณวันศุกร์นี้เดี๋ยวจะมาอีกแล้วจะฉีดได้นะฮะ
เนื่องจากว่าเราได้วัคซีนประมาณ เจ็ดสิบ

หน่วยงานต่างก็เฉลี่ยในคนในหน่วยงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็นำมาฉีดในวันนี้กับพรุ่งนี้ครับ
แต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าส่วนที่เหลือ
ก็ยืนยันว่าจะได้รับวัคซีนแน่นอนนะครับ
ประมาณคาดว่าน่าจะวันศุกร์ครับ เออนะครับ
รองผู้มนวยการก็พยายามชี้แจงแหละว่า
วัคซีนมันมายังไม่ได้ตามโคต้าที่ขอไปจริง

ทีนี้ก็ต้องแบ่งจัดสรรกันก่อนนะครับ

ในช่วงแรกของการจัดสรรวัคซีนมาให้
ซึ่งถ้าดูข้อมูลจากทางด้านของ
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร

แล้วก็มันมีเอกสารในการจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์
รอบต้นเดือนสิงหาคมปีหกสี่ด้วยคุณ
เขามีการจัดส่งให้แก่โรงพยาบาลต่าง
แห่งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตั้งแต่ สาม สิงหาคม
เอกสารที่ออกมาเป็นแบบนี้
ให้คุณผู้ชมดูตารางในเอกสารหน่อย

ให้ประชาชนได้รับทราบนะครับ
อย่างเช่นการจัดส่งให้แก่โรงพยาบาล
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็มีการจัดส่งให้ หนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบ โดสนะฮะ
ที่นนทบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โดสนะครับ
นครปฐม สี่พันแปดร้อย โดส
สมุทรสาคร ห้าพันสองร้อยแปดสิบ โดส
สมุทรประการ หนึ่งหมื่นแปดสิบ โดส
แล้วก็ชมบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดส
ยังมีที่ขอนแก่นนะฮะ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบ โดส
โคราช หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ โดส
แล้วก็สงขลา หนึ่งหมื่นแปดร้อย โดส
ส่วนกรณีของจังหวัดปัตตานี

ซึ่งรวมถึงจังหวัดปัตตานีโรงพยาบาลปัตตานีด้วยนะครับ
มีการจัดส่งในรอบต้นเดือนสิงหาคม
นี่ฮะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดสจริงๆ
แต่ถามว่าโรงพยาบาลปัตตานี ขอไปเท่าไหร่
ดูตัวเลขในการขอไปก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดส ค่ะ
ล็อตแรกขอมาเท่านี้ส่งไปเท่านี้
แต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นการจัดส่งล็อตแรกต้นเดือนสิงหาคมหกสี่

แล้วเหตุผลที่ไม่ได้จัดส่งเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าในเรื่องศักยภาพในการเก็บรักษาวัคซีนของแต่ละโรงพยาบาล
คือเพราะว่าไฟเซอร์มันต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่ติดลบเยอะค่ะ
ใช่นะครับดังนั้นการกระจายไปจุดย่อยต่าง
มันต้องกระจายอย่างเหมาะสมทั้งเรื่องของการจัดเก็บ
ทั้งเรื่องของการจัดสรรจำนวน

มันอาจจะมีการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมกว่าแล้วก็ค่อยแบ่งทยอยกระจายไป
เออนะฮะดังนั้นฮะมันก็จะมีเป็นล็อตแบบนี้นะครับ
ต้นเดือนสิงหาคมมันอาจจะไปถึงท่านไม่ครบ
แต่ล็อตต่อไปจะไปถึงท่านให้ครบ

จับตามองด้วยว่ามันจะไปถึงจริงหรือเปล่า
นี่หลายคนเขาบอกว่าอยากได้รายชื่อเลยด้วยซ้ำคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เห็นเขาบอกเก็บข้อมูลอยู่นะเรื่องของรายชื่อเนี่ยนะครับแต่ทีนี้เรื่องนี้มันก็ตรงกันกับที่ทาง
ได้ตอบเมื่อวานนี้นะเรื่องของปมการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์
ผู้ช่วยโฆษกสบคชี้แจงออกมาแบบนี้
สำหรับการจัดวัคซีนไฟเซอร์หรือบูสเตอร์โดส
เป็นเข็มที่สามให้กับบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้า
ตอนนี้มีเสียงสะท้อนมายอมรับว่ามีเสียงสะท้อน
เรื่องของการจัดส่งที่น้อยกว่าจำนวนที่ทางจังหวัด
หรือทางโรงพยาบาลต่างแจ้งความประสงค์นะครับ
โดยชี้แจงออกมาแบบนี้ครับบอกว่าสำหรับการจัดสรร
กระจายวัคซีนไฟเซอร์กรมควบคุมโรคเนี่ย
จะส่งให้เบื้องต้นคือร้อยละห้าสิบถึงหกสิบ ของความต้องการที่สำรวจไว้
จากนั้นก็อย่างที่บอกว่าจะมีการจัดสรรให้เพิ่มเติมแน่นอนนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงหก สิงหาคมมีการจัดสรรไฟเซอร์ล็อตแรก
ยังหน่วยฉีดแล้วแต่เน้นย้ำว่าไม่ใช่ทุกโรงพยาบาล
ที่จะฉีดได้ ซึ่งสสจจังหวัดจะเป็นผู้กำกับ
เพราะมีเรื่องของการขนส่งและการเก็บรักษาอุณหภูมิที่ถูกต้องด้วยนะครับ
ส่วนกรณีของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เมื่อวานเนี่ยโอ้โหโพสต์ตัดเพาะออกมาเหมือนกันนะ
บอกว่าโอ้โหขอไปสมมุติขอไปร้อยเปอร์เซ็นต์ขอไฟเซอร์ไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้กลับมาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
แล้วมันจะฉีดกันยังไงฉีดกันไม่ครบ
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
ที่ต้องเผชิญกับการรักษาคนไข้ทุกวันทุกวันเนี่ย
ก็ท้อตัดเพาะออกมา

เขาบอกว่ามีข่าวดี

หลังจากที่เมื่อวานสะท้อนออกไป
ได้จัดส่งวัคซีนสำหรับบุคลากรส่วนที่ยังขาดอยู่อีกร้อยละสี่สิบ จำนวนเนี่ยสำหรับ แปดร้อยสามสิบห้า คนให้เรียบร้อยแล้ว อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะ?

สำหรับที่แห่งนี้นะโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์

เพราะเขาบอกว่าล็อตแรกที่จัดส่งเริ่มตั้งแต่สามสิงหาคมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอรอล็อตต่อไป

ดูเรื่องของคุณภาพของวัคซีน

ผมก็ขอให้มันได้ครบจริงนะ

หลายคนจับตารอดูอยู่มากเลยค่ะ

คือไอ้ตารางที่เผยออกมานะนะ

แล้วก็เมื่อวานที่ทางผู้ช่วยโฆษกสบคเนี่ย

ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละโรงพยาบาลแต่ละเขตสุขภาพ
เขาขอกันมาเท่าไหร่แล้วก็จัดส่งไปเท่าไหร่
มันก็เป็นตารางที่สำคัญนะนะครับ
ตารางการจัดส่งล็อตสองมันออกมาหรือยัง

เห็นแต่ของล็อตหนึ่งที่จัดส่งกันไปอยู่เนี่ยนะฮะ ค่ะ